ผมส่วนช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของเด็กเก่งกันหน่อย
เด็กฉลาดชาติเจริญจริง ไปกันที่นี่แหละครับนักเรียนของโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าสอบโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มเลยนะครับ
นี่ถือว่าเป็นนี่แหละหน้าตาเป็นสีเป็นหน้าตาแก่ครอบครัวจริง
แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนสุราชพิทยาอำเภอเมืองสุราธานีเป็นอย่างมาก
สำหรับสองนักเรียนคนเก่งก็คือนายเสรีวนานิยกุลหรือว่าน้องก้อง
นักเรียนชั้นม หก สายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และนางสาวสิริพิษทิพย์สุวรรณ
หรือว่าน้องจีจี้นักเรียนชั้นมสามนะครับที่สามารถสอบวิชาคณิตศาสตร์
แต่เน้นการเก็บรายละเอียดทำความเข้าใจในชั้นเรียนแล้วก็ทบทวนอยู่เสมอครับ
แต่จะใช้เวลาพักผ่อนให้เต็มที่เพื่อเตรียมตัวสอบ
บางคนเนี่ยพอถึงเวลาสอบ เครียด ใช่เครียดไงนอนไม่หลับเลย ค่ะ
กินข้าวไม่ได้เลย โอ้โหกินข้าวไม่ได้ก็ผอม
สมองก็จะ สมองจะไม่แล่น สมองก็ฝ่อลงไปด้วยโอ้ไม่ดีไม่ดีอย่าไปเครียด ค่ะ
เอาล่ะเมื่อผลคะแนนออกมาแล้วเขาบอกว่า รู้สึกดีใจมากๆที่สามารถทำได้
นอกจากนี้น้องก้องยังสอบชิงทุนพสวทมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์สาขาวิทยาศาสตร์
เชิงคำนวณได้จนถึงปริญญาเอกอีกด้วยนะครับ ว้าว
เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามาเตรียมตัวหนึ่งอาทิตย์ก่อนสอบครับ
เราก็แบบว่ามันจะมีทั้งความกดดันทั้งความเครียดอะไรมาด้วยครับ
ทำให้เราไม่สามารถเก็บรายละเอียดได้เต็มที่และไม่และเราอาจจะทำให้วันสอบครับ
เรา พักผ่อนได้ไม่เต็มที่ทำให้เสียเสียสมาธิในการทำข้อสอบไปครับ นี่ไงเป็นเคล็ดในการสอบนะว่าก่อนสอบเนี่ยอย่าไปเครียดมันแล้วก็บางค่ะ
คนเวลาจะสอบไปมุ่งมั่นอ่านหนังสือมากจนเกินไปจนเครียดเครียดปุ๊บลืมหมดทุกอย่างเลยเรียบร้อยส่วนอีกคนน้องจีจี้

โครงการ อี เอส ที วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์

ถึง๙๔อย่าไปเทียบกับพร้อมเขาถึง๕๖มันก็ยังอยู่ระดับกลาง
เอาตัวรอดได้ เอาตัวรอดได้ ส่วนน้องคนนี้ก็เก่งจริงๆ
เธอก็มีเคล็ดลับเหมือนกันในการเรียนนะครับ
ว่าจะเน้นให้ความสนใจสิ่งที่ครูสอนในชั้นเรียนอันนี้สำคัญมาก
แล้วก็หมั่นทบทวนวิชาเรียนส่วนความใฝ่ฝันอยากเป็นแพทย์นะครับ
ซึ่งทางด้านนายเจนจัดพักดีไทยผู้อำนวยการโรงเรียนสุราชพิทยา
กล่าวว่าต้องขอชื่นชมครูอาจารย์ที่จัดระบบการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี
ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนพร้อมกับชื่นชมแสดงความยินดี
กับนักเรียนคนเก่งทั้งสองคนอีกด้วยนะครับ

มีน้องพิมที่พิศนุโลกแล้วก็น้องออสที่บุรีรำด้วย
แม้ว่ามีเด็กเก่งอีกเยอะเลยนะคะ
ต่างจังหวัดเนี่ยนะเก่งเยอะ
อนาคตของชาติเราอาจจะได้เห็นเนี่ย
อนาคตเป็นคุณหมอคนเก่งหมอฟันคนเก่ง
น้องที่จังหวัดบุรีรำอยากเป็นหมอฟัน

เด็กฉลาดชาติเจริญค่ะแต่ว่าดูคุณชนะเป็นตัวอย่างไม่ได้

ไม่ต้องฉลาดมากแต่เราก็เก่งในรูปแบบของเรา
ที่บอกว่าโอ๊ยเรียนไม่เก่งไม่ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียด
หาความสามารถอย่างอื่นทุกคนมีความสามารถเป็นของตัวเอง
กีฬาศิลปะศิลปินได้หมดเลยนะคะ ถูกต้องครับ